มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะลูกชายของอาจารย์
ของอาจารย์นั้นโดนเอาไปนะคะแล้วก็ไปพบอยู่
บนคอของศิลปินท่านหนึ่งโดยบอกว่า
เพื่อที่จะส่งพลังงานในการวาดรูปค่ะ
นี่แหละค่ะจากกรณีที่มีศิลปินนะคะ
คุณสุขุมออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
เวลาวาดภาพจะคล้องคอด้วยกระดูกนิ้ว

และอาจารย์สุวัสดิ์แสนขัตยรัฐ
เชื่อว่าทำให้ตัวเองแล้วก็ภาพวาดมีพลัง
แล้วก็ยกให้เป็นแรงบันดาลใจหลายอย่าง
ทำให้มั่นใจทำให้สีของภาพมีพลังเป็นธรรมชาติ
เรื่องนี้นะคะดรดอยทิเบสดัชนีนะคะ
ลูกชายของอาจารย์ถวันออกมาโพสต์บอกว่า
กระดูกของพ่อถูกขโมยไปจริงนะคะ

จากกรณีที่มีคนเอากระดูกศิลปินดังไปแขวนคอ

รวมถึงผมด้วยว่าเป็นกระดูกจริงไหมแล้วเอาไปได้ยังไง
ครับเนี่ยค่ะต่อมารายการนี้เนี่ยลบคลิปรายการทั้งหมด
แล้วก็ออกมารับผิดชอบแล้วนะคะว่าไม่มีเจตนา
จะทำให้ครอบครัวดัชนีต้องไม่สบายใจนะคะ
ล่าสุดค่ะดรสุขุมมีพันแสนตั้งโต๊ะ
แถลงข่าวถึงเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็นำหลักฐานการส่งคืนเท่ากระดูกให้กับคุณดอยทิเบสด้วยนะคะ
ท่านชี้แจงบอกว่าส่วนตัวนั้นเคารพรักอาจารย์ถวัลย์
และยอมรับว่านำเท่ากระดูกของอาจารย์มาจริง
ได้รับมาจากผู้ที่เคยทำงานร่วมกับทีมงานของอาจารย์
แล้วเขาก็เต็มใจรับไว้เพราะว่าเคารพอาจารย์ถวันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ก็เอามาบูชาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ
อยากจะขอโทษครอบครัวและทายาทของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ บังเอิญเนี่ย ไม่เคยคิดจะโหนกระแสใคร นะครับ ลูกของผมเนี่ย ขายได้มานานแล้ว นะครับ ไม่ใช่เพิ่งขายได้นะครับ ด้วยความหวัง
ของน้องมินา เขารู้ว่าอาจารย์เนี่ยศรัทธาอาจารย์ถวัลย์มา เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ คุณมินาก็เลยมอบกระดูกชิ้นนี้มาให้ผม
โดยที่มีเอกสารยืนยันถูกต้อง
นะครับ อาจารย์ไม่เคยคิดว่าจะเป็นประเด็นใหญ่ถึงขนาดนี้
ก็ขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่ต้องสงสัย
เพราะว่าได้ตรวจจากวีดีโอในวันงานแล้วหลักฐานชัดเจนนะคะ
แล้วก็โทรศัพท์นะคะเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยนะคะ
นี่คือในวีดีโอภาพวันงานที่คุณดอยทิเบตพูดถึงนะคะ
แล้วก็บอกว่าได้โทรศัพท์หามินนา
บุคคลที่อาจารย์สุขุมอ้างว่าได้รับกระดูกมา
คุณมินนายอมรับสารภาพว่าเป็นคนหยิบไปจริงและเอาไปให้เขาจริง
คุณดอยทิเบศบอกว่าผมก็บอกคุณมินนาว่า
ให้ไปนำกระดูกของพ่อผมคืนมาภายในสามวัน
และหยุดเอากระดูกของคนตายไปหากินนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะกระดูกนิ้วมือของอาจารย์ถวัน
ได้ถึงมือของดรดอยทิเบตแล้ว
แล้วก็มีข้อความในเฟซบุ๊คว่า
กลับบ้านกันนะพ่อลูกจะไม่ยอมให้ใครมาทำกับพ่อแบบนี้อีก
กับลูกคือลมหายใจเดียวกัน
ได้เวลากลับบ้านเราแล้วค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ